กราบก้มบังคมบาท พ่อแห่งชาติของปวงชน ทรงงานบันดาลดล ผ่านทุกข์ทนทุกคนไทย
พระองค์ผู้ทรงธรรมวิสุทธิ์ล้ำสว่างใส สถิตสนิทในเป็นหลักชัยใจประชา
พ่อหลวงของปวงราช ประชาชาติปรารถนา บำบวงพวงมาลา น้อมนำมาถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
อร่อย ภูมิใจดีใจมากว่ามีคนมาอุดหนุนเยอะ คุณย่าค่ะ ขายมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ นี่ก็
สวัสดีตอนเที่ยงค่ะเหล่าคนรักเส้นที่กำลังชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์อยู่ทั่วประเทศ
จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนานกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์กันมาแล้ว
สัปดาห์นี้ค่ะเรามุ่งหน้าสู่เมืองสองแควหรือจังหวัดพิศนุโลก
เพื่อพาคุณผู้ชมมาเรียนดูเรื่องราวพร้อมกับร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาป้ากะถิ่น
ตำนานการนั่งทานก๋วยเตี๋ยวแบบห้อยขาเจ้าแรกในพิศนุโลก ห้าสิบแปด ปี
ร้านก๋วยเตี๋ยวป่าเจ้าเก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปี
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่วัดจันทร์ป้าล้อมกับไก่ตุ๋นชิ้นยักษ์ สี่สิบห้า ปี
และปิดท้ายกันที่ร้านบะหมี่โบราณสูตรเก่าแก่สมัยสงครามโลกโอ้โห

รีบพาพวกเราไปชมกันดีกว่า

พบกับผมบอริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของร้านเส้นในตำนานทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยครับ

ผมก็จะตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้นำเรื่องราวใหม่

รวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ไปด้วยกันนะครับ
วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดพิศนุโลกครับ

จังหวัดแห่งนี้จะต้องมีร้านเส้นในตำนานให้เราค้นหาอีกมากมายครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปค้นหาร้านเส้นในตำนานที่จังหวัดพิศนุโลกพร้อมกันเลยครับ
จังหวัดพิศนุโลกแห่งนี้นะคะเดิมเป็นที่รู้จักกันในนามเมืองสองแคว
ซึ่งมาจากตำแหน่งที่ตั้งที่ถูกขนาดข้างด้วยแม่น้ำสองสาย
นั่นก็คือแม่น้ำน่านและแม่น้ำแควน้อยค่ะ
ซึ่งในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อย สมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทย
ได้โปรดก้าวให้ย้ายเมืองสองแควร์มาตั้งอยู่ณที่ปัจจุบัน
และยังคงเรียกติดปากกันว่าเมืองสองแควเรื่อยมา
ในอดีตนั้นนะคะเมืองสองแควร์เป็นเมืองที่มีความสำคัญหลายด้าน
อย่างเช่นในสมัยสุโขทัยที่นี่ถือเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญของลุ่มแม่น้ำน่านเลยทีเดียวค่ะ
มีผู้คนสัญจรผ่านไปผ่านมาและแวะเวียนเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย
อีกทั้งยังเป็นเมืองที่มีความสำคัญในทางการเมืองอีกด้วย
เพราะที่นี่เป็นเมืองที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทก
และจากการเปลี่ยนผ่านเวลามาหลายยุคหลายสมัย
รวมไปถึงร้านเส้นระดับตำนานของเราในวันนี้ค่ะ
ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียว
ฉะนั้นอย่ารอช้าเตรียมช้อนเตรียมตะเกียบให้พร้อม
แล้วไปสืบสาวเรื่องราวพร้อมกันเลย
มาสืบสาวราวเส้นถึงจังหวัดพิศนุโลกทั้งทีนะครับ

ร้านที่เป็นตำนานของก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
เจ้าแรกแห่งจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เปิดมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยครับผม

เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเจ้าแรกของจังหวัดพิศนุโลกแห่งนี้เลย

ใช่ค่ะ โอ้โหแล้วเมื่อก่อนขายอยู่ที่ไหนครับ

อยู่มาสิบห้าปี

ว่าเทศบาลเขาไล่พี่ค่ะ
เขาไม่ให้ขายลงน้ำแล้วมันกั้นทางน้ำ

วิถีชีวิตของชาวพิศนุโลกในสมัยก่อนนั้นนะคะ
นิยมสร้างแพร่ขึ้นในบริเวณแม่น้ำน่าน
เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยเท่านั้นค่ะ
แต่ป้ากระถิ่นของเรามีความคิดริเริ่ม
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นบนเรือนแพร่เป็นเจ้าแรก

นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานก๋วยเตี๋ยวห้อยขา

มีโต๊ะมีโต๊ะอยู่แต่ไม่มีคนนั่งค่ะทุกคนไปนั่งห้อยขาดูริมน้ำใช่
ก็เลยกลายเป็นที่มาของก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจนถึงทุกวันนี้เจ้าแรกของจังหวัดพิศนุโลก ใช่
เราขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวโบราณ ก๋วยเตี๋ยวไทยค่ะเตี๋ยวโบราณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเมนูไหนที่ขึ้นชื่อของเรา ก๋วยเตี๋ยวไทยก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะก็แห้งค่ะ
เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเมนูก๋วยเตี๋ยวของที่นี่ทำไมถึงโด่งดังขนาดนี้
นอกจากจะความสนุกของการกินโดยการห้อยขาแล้วใช่ไหมครับผมไปเลยครับผม
อาบุกมาในครัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูสูตรแล้วก็ส่วนผสมของบะหมี่โบราณของร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาป้ากฐินกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ ค่ะ
เริ่มจากน้ำซุปก่อนเลยดีกว่าน้ำซุปเราใส่อะไรบ้างครับในน้ำซุป กระดูกหมู ใส่กระดูกหมูค่ะ
ส่วนไหนครับ ขาตั้งค่ะ ขาตั้งมันมีส่วนผสมอย่างอื่นไหมนอกจากกระดูก มีแค่กระดูกหมูก็น้ำตาล ค่ะ เท่านั้นเอง
ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเพิ่มเติมเลย อะมาดูอย่างอื่นบ้างตรงนี้มีหมูแดง มีหมูแดง
หมูแดงนี่ทำเองไหม เป็นหมูส่วนไหนครับ ส่วนน่องเหรอใช้น่องหมูเหรอ มีส่วนผสมอย่างอื่นไหม ทำเองค่ะ น่องค่ะน่อง น่อง ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยแค่นั้นแล้วก็ไปต้ม ไปต้มเคี่ยวให้สุก
การไม่ปรุงรสเพิ่มใดๆในเนื้อหมูแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนั่นเองค่ะ เพราะรสชาติของเนื้อแท้ๆ
เมื่อได้ทานคู่กับน้ำซุปและมีฝีมือการปรุงต้มยำที่จัดจ้านครบรสแล้วจะยิ่งเข้ากันมากยิ่งขึ้น
ซึ่งปัจจุบันพี่เฉลียวก็ยังคงทำตามสูตรของป้ากฐินแบบเป๊ะๆนี่ถ้าไม่มั่นใจในรสมือจริงๆทำไม่ได้นะเนี่ย
นี่อะไร หนังหมูเหรอ หนังหมูนี่เราทำยังไงครับ นี่หนังหมูนะคะ อ่า เคี่ยวกับหมูแดง
เหมือนกันเลยใช้ด้วยกันแต่ว่าแยกส่วนแต่มาเคี่ยวด้วยกัน อะนี่ ใช่ค่ะ อันนี้น้ำมันนะคะ
น้ำมันเราใช้น้ำมันอะไรครับ น้ำมันหมูน้ำมันแข็งแล้วเรามาเจียวกับน้ำมันก็
เจียวน้ำมันหมูก็คือใช้ตัวเนี้ยนี่ใช่ไหม มันหมูแล้วก็เจียวเป็นน้ำมันออกมา ค่ะใช้น้ำมันค่ะ
แล้วก็กระเทียมใส่ ค่ะกระเทียม ใส่ แล้วก็ใส่กระเทียมนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะได้น้ำมันหมูกระเทียมเจียวอย่างนี้
นี่นะฮะน่าทานมากมากเลยแล้วนี่อะไรครับ หมูสับมีปรุงรสไหม อันนี้หมูสับนะคะ
ไม่มีค่ะ สับอย่างเดียวเลยไม่ปรุงรสเลย โอเคอ่ามีถั่ว อันนี้นี่ถั่วป่นนะคะ
ป่นนี่คั่วใหม่ทุกวัน นี่ น้ำตาล จ้ะ นี่ผักกะน้ำตาล นี่ผักกาดค่ะ
อะไรนะ ผักกาดสับ ผักกาดสับอะ พอมงคลก็เรียกหมูซิโพ จ้ะ ไชโป๊ อ่าแล้วนี้
นี่ผักตั้งชาอันนี้ต้นต้นผักชีนะคะ อันนี้ต้นหอม ต้นผักชีต้นหอมกับผักต้นผักชีอะ
เรารู้ส่วนผสมหลักแล้วโดยครบแล้วนะครับผมเราสั่งเมนูดีกว่า
เส้นเล็กต้มยำน้ำหนึ่งที่ นะครับ ทำเลยพี่เฉลิมทำเลย ใส่เลยค่ะ
ปรุงก๋วยเตี๋ยวของแม่ค้าก็ยังนั่งปรุงเช่นกันแต่นี่ไม่ใช่เพราะขี้เกียจอะไรหรอกค่ะ
เพราะที่จริงแล้วเป็นวิธีการปรุงที่ทำมาตั้งแต่สมัยป้ากะถิ่นนั่นเอง
เพราะในสมัยก่อนตั้งแต่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในเรือแพร่นั้น
จะปรุงหรือจะหยิบจับอะไรก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ถ้าหลุดมือก็มีหวังหกเลอะเทอะหรือไม่ก็ร่วงลงน้ำเลยล่ะค่ะ
กระถิ่นจึงต้องใช้วิธีการนั่งปรุงก๋วยเตี๋ยวเพื่อป้องกันปัญหาเหล่านั้นนั่นเอง
นี่ขนาดย้ายขึ้นมาบนบกแล้วพี่เฉลียวก็ยังนำเอกลักษณ์นี้ขึ้นมาร่วมใช้อีกด้วย
เรียกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะครบด้านเลยนะคะเนี่ยร้านเนี้ย
เอาละฮะตอนนี้ก็พร้อมจะรับประทานก๋วยเตี๋ยวในตำนาน ห้าสิบแปด ปีกับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาของจังหวัดพิษณุโลกแล้ว ใช่ไหมฮะ ใช่

ดอกปลากระถิ่นค่ะ อืม อืม

หมายถึงว่าเราปรุงรสกลางไว้ให้เราใส่แค่เครื่องต้มยำไว้แต่ไม่ไม่
ไม่ปรุงรสเผ็ดเลย เพื่อให้เขามาปรุงรสเผ็ดเอง
เพราะบางคนกินรสชาติไม่เหมือนกัน
อ่าต้องถามพี่เฉลียวอย่างนี้ดีกว่าพี่เฉลียวเป็นอะไรกับป้ากฐิน
เป็นหลานสาวค่ะ ค่ะป้าเป็นพี่สาวพ่อเป็นน้องชาย หลานสาวแท้ๆเลย อ๋อ
ใช่เป็นหลานแต่คุณพ่อไม่สืบต่อร้านเหรอ?
พ่อเสียไปแล้วค่ะ จ้ะ อ๋อก็เหลือแต่เรา เราคนเดียวก็เลยมาช่วยดูแลร้านทั้ง
ใช่ค่ะ ให้กับป้ากระถิ่นเป็นรุ่นที่สองแล้ว รุ่นที่สองดูแลป้าตลอดมาค่ะ
ดูแลป้าตลอดมาเลยตั้งแต่เด็กเด็กเลย ตั้งแต่อยู่บนแพร่เลยเหรอใช่ค่ะ อยู่กับแพร่เลยค่ะ
โอ้แล้วตอนเด็กเราช่วยอะไรคุณป้าเขาบ้างอะ ช่วยทุกอย่างอยู่ในบ้านค่ะ
แล้วเราได้มีโอกาสมาลวกเส้นแล้วก็ทำก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ลวกเส้นก็ช่วยป้าทั้งอย่างนี้แหละค่ะ
คือทำมาตลอดเลยตลอดเวลาเลยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น อายุแค่มาเดิมอายุสิบสอง
สิบสองก็เริ่มแล้วเหรอ ได้ลวกเส้นแล้ว ได้ขายแล้ว โอ้ เริ่มทำแล้วค่ะ เริ่ม ขายแล้วอะ
ตอนนี้กี่ปีแล้วเนี่ย อันนี้อายุห้าสิบสาม อ่า ทำมาสี่สิบปีแล้วเหรอ
สี่สิบปีเคยเปลี่ยนอาชีพไหม เคยนึกเปลี่ยนไหม ไม่เคยค่ะ ไม่นึกค่ะ
ไม่อยากเปลี่ยนเหรอ ไม่เบื่อเลยเหรอ อะไรทำให้เราหลงรักในอาชีพ ไม่เปลี่ยน ไม่เบื่อ
การขายก๋วยเตี๋ยว รักก๋วยเตี๋ยวมากที่สุด ว่าป้าเขาเขาไม่ให้หนู ทำไมอะ
เขาบอกว่าเธอขายก๋วยเตี๋ยวไปตลอดนะอย่าทิ้งนะ
ครอบครัวหรือยัง มีลูกกี่คน มีแล้วค่ะ
หนึ่งคนค่ะเรียนจบแล้วค่ะ

พูดถึงการห้อยขากันบ้างดีกว่าในห้อยขานี่มันทำให้การกินอร่อยขึ้นไหม

ถ้ามาไกลๆไม่ได้กินข้าวเลยแปดชาม แปดชาม
คนเดียวเหรอ นี่ชามหนึ่งชามหนึ่งนี่ก็ไม่เล็กนะ ชามหนึ่งนี่ก็ใหญ่นะเนี่ยคืนคนเดียวแปดชามเลยเหรออันนี้ชามเท่าไหร่เนี่ย สามสิบ ค่ะ ค่ะทำต่อ นี่สามสิบห้าบาท

จะมาพิศนุโลกจะมาทานก๋วยเตี๋ยวห้อยขามายังไงตั้งอยู่ที่ไหน
มาถึงหน้าวัดใหญ่นะตรงมาเรื่อยนะคะ ตรงมาตลอด ร้านที่สองไม่ใช่นะคะมาร้านที่สามร้านข้างในนะคะ
ให้จำชื่อไว้ว่าป้ากะถิ่นแล้วกันเพราะทุกร้านห้อยขาหมดเลย

ใช่ไหมครับจำชื่อไว้ว่าป้ากระถิ่นนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับพี่เฉลียวลูกค้าเข้าใหญ่แล้วไปทำก๋วยเตี๋ยวได้แล้ว
คุณผู้ชมได้ทราบตำนานความอร่อยของร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาป้ากฐินแห่งนี้ไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือมาลองชิมกันแล้วล่ะค่ะ
ใครได้แวะมาที่จังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้ อย่าลืมแวะมาทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ นั่งห้อยขาชมวิวริมแม่น้ำที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาป้ากฐินด้วยนะคะ